ท่านผู้ชมครับเรื่องราวการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดาเนี่ย
มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องพิสูจน์ให้สิ้นสงสัยกัน

ไม่นับเรื่องของสภาพศพที่เราเจอนะฮะ
ผลชนะสูตรเบื้องต้นออกมาบอกว่ามีร่องรอยของบาดแผลที่ขา

แต่ก่อนที่คุณแตงโมจะตกลงไปจากเรือเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นวันนี้แซนกับกระติก
เพื่อนของคุณตังโมสองคนที่อยู่บนเรือเนี่ย
ออกมาพูดอย่างที่ท่านฟังไปเมื่อสักครู่นี้

หลังจากได้ฟังการแถลงชี้แจงข้อสงสัยต่างของแซนกับกระติก
นี่คุณขวัญอุสามณีนางเอกชื่อดังอีกท่านหนึ่ง

แคปภาพข่าวจากเพจไทยรัฐออนไลน์

แล้วก็เอาไปโพสต์ในไอจีส่วนตัวนะครับ
เป็นภาพของแซนนะครับ
แล้วบอกพี่ไม่เคยปัสสาวะแบบรีบในชุดบอดี้สูตรเหรอคะ
ถ้าเคยก็น่าจะทราบอย่าให้อธิบายเลย

ซึ่งคุณขวัญอุสามณีก็เขียนแคปชั่นตอบโต้ประโยคนี้

ทำไม่ได้ด้วยถ้าใครทำได้ช่วยสอนทีค่ะ

ใส่บอดี้สูตรเข้าห้องน้ำนี่ขวัญคือ
ต้องถอดเริ่มนับหนึ่งใหม่
ใครทำได้ช่วยสอนทีค่ะ
มีใครใส่ปัสสาวะได้เลยไหม
นี่นะฮะอีกโพสต์หนึ่งนะครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับก็บอกว่าที่คุณกติกให้สัมภาษณ์ว่า

บ้าเปล่าพูดแบบนี้กับเพื่อนได้ยังไง

นี่ก็ดารานักแสดงหนุ่มชื่อดังนะครับ

คนเป็นเพื่อนเขาพูดแบบนี้หรือ
คุณกระแตอาสยามแชร์โพสต์ข่าวนะครับ
จากทางไทยรัฐออนไลน์เหมือนกัน

คิดแต่เรื่องเงินและผลประโยชน์ของตัวเอง

ที่ฟาดหนักแรงแรงเนี่ย
คุณตายสายทานนิยมการนางเอกสาวชื่อดัง
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิร่วมกระตันยูด้วย

ไปหาคุณแตงโมช่วยหาโอ้โหทุกวันทุกคืน

โดยเฉพาะแซนเนี่ยที่บอกว่าทำไมกู้ภัยมาช้า

ซึ่งคุณตายสายทานเนี่ย
ได้ระบุว่าการสนทนาสรุปสั้นแบบได้ใจความเนี่ยสรุปมาให้

ว่ามาช้ามากโทรหลายรอบมีหลักฐานด้วย
ส่วนกู้ภัยบอกว่าผมไปถึงก็สอบถามข้อมูลตามขั้นตอน
เขาไม่บอกรายละเอียดอะไรเลยแถมยังถามผมด้วยคำสุภาพว่ามาทำเฮียอะไรเหรอ

คุณตายสายทานเลยบอกอืมพี่ขอพูดได้ไหม

เหมือนกับคุณป้าที่ไปออกรายการพี่หนุ่มกัญชัยว่าขอพูดได้ไหม

คุณตายสายทานโพสต์ด้วยนะครับ

ประมาณว่าคุณแซนเนี่ยลองไหมล่ะลองป่วยหรือว่าวิ่งชนสิบล้อเล่นแล้วให้ใครโทรแจ้งกู้ภัยดูซิว่าจะช้าอย่างที่เราให้สัมภาษณ์ไหม
แล้วก็โพสต์ด้วยว่าโทษกู้ภัยแต่ไม่เคยโทษตัวเองทำยังกับเราเป็นลูกเมียน้อยใครโกหกใครคิดไม่ดีขอให้พระลงโทษพวกเธออย่างหนัก
คือประมาณว่าไปบอกว่ากู้ภัยมาช้าเนี่ยนะฮะ

ในสเตตัสของตัวเองในเฟซบุ๊คกัน
ตอบตอบตอบกลับคำพูดของคุณแซน